คือจริงเรื่องเกี่ยวกับวันลอยกระทงมันก็ยังมีอยู่นะ
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านพายเรือไปเก็บกระทง
วันลอยกระทงทีนี้เก็บมาน้ำหนักกระทงอะมันคงเกินอะ แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อล่ะ
น้ำมันเข้าเรือสิอุ้ยน้ำเข้าเรือประคองมาประคองมาประคองมา
แล้วเห็นเห็นชายสบงจีวอนที่เปียกไหมเนี่ยเนี่ยมาจมตรงท่าน้ำ
ควันหลงจากงานลอยกระทงนี่แหละค่ะที่ประชาชนนักท่องเที่ยวเขามาลอยกระทงเยอะ
แล้วหลวงพ่อแดงเนี่ยท่านเจ้าอาวาสวัดอินทารามที่อำภาวาสมุทรสงครามเนี่ย
นำพระสงฆ์ในวัดมาพายเรือเก็บกระทง
เพราะว่ากระทงเนี่ยยังเหลืออยู่ในแม่น้ำแม่กรองไง
กระทงที่เก็บได้วัดก็จะเอาไปให้ญาติโยม
พวกแบบกากกล้วยอะไรพวกนี้ไปทำเป็นปุ๋ยหมัก
ใช้เป็นอาหารสัตว์ลดค่าใช้จ่ายให้กับชาวบ้านใช่ไหม
แต่ตอนที่พระท่านกำลังพายเรือเก็บกระทงน่ะ
พระวรพฤษกิติธรรมโมน่ะท่านจ้ำเรือกลับวัดเร็วไง
พอมาถึงฝั่งเรือจมแล้วทำยังไงอะ
นี่นี่คุณผู้ชมจมมาจมแล้ว แล้วทันไหมทันไหม
ดึงเข้ามาดึงเข้ามา โอ้โห ไปหมดเลยสบงจีวรเปียกหมดเลย
นี่ยังดีนะถึงตรงท่าน้ำวัดพอดี
คิดดูสิพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมถ้าเกิดอยู่กลางแม่น้ำ

เด็กวัดก็ต้องไปช่วยพาท่านแบบขึ้นฝั่งทุลักทุเล

ใช่ขอดูช่วงนี้หน่อยนะคะ

มีการถามบาปไหมเนี่ยกู

บอกว่าตอนพายเรือเก็บกระทงน่ะ
เห็นท่อนไม้ไผ่ใหญ่มันลอยอยู่ไง

แล้วในเรือมีกระทงกาบกล้วยอยู่เต็มลำแล้ว

อัตมาจ้ำแล้วนะพายเข้าฝั่งแล้วนะ

ถ้าจมกลางคลองนี้แย่มากเลยนะ

ต่อให้เรือจะจมกลางน้ำไม่เป็นไร

อาตมาพายเรือบินทบาทประจำ
แต่ทีนี้แหมท่านก็ประมาทไม่ได้นะ

ซึ่งพอช่วยขึ้นฝั่งมาได้เนี่ย

ท่านก็ยังพาไปท่านเจ้าอาวาสนำนำพระลูกวัด

เอายังไงนะพอหมดหน้าเก็บกระทงแล้วเนี่ย

ก็เอาเรือไปยาใหม่นะ

ขอบเรือน่ะที่ผมเห็นเมื่อกี้

แล้วไปยาเรือให้ท่านใหม่หน่อย